เป็นคุณแม่ของอดีตภรรยานะครับ
ที่ ได้ทราบว่าไปเที่ยวกับลูกๆนะครับที่รัสเซีย
แล้วก็ได้หายตัวไปในระหว่างที่ เอ่อ เที่ยวอยู่
แต่ล่าสุดเมื่อสักห้านาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ได้รับทราบข่าวที่ดีคือได้พบตัวแล้วนะครับ
ก็ปลอดภัยนะฮะ
อันนี้ก็ก็ต้องขอบคุณนะครับทาง
กระทรวงการต่างประเทศทางสถานทูต

ผมได้ทราบข่าวนี้เมื่อตอนเที่ยงคืนนะครับ
แล้วก็ได้ขอประสานทาง กระทรวงการต่างประเทศให้ช่วยดูแลนะครับ
ก็ใช้เวลาร่วมเกือบสิบชั่วโมงเหมือนกัน
นะครับ ขณะนี้พบแล้วและปลอดภัยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ
ที่กรุณาห่วงใย ก็เป็นแม่ของอดีตภรรยาที่ที่มีความผูกพันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่รู้สึกดีใจนะครับที่ได้พบ
แล้ว และและที่สาเหตุของการหายตัวหรือไม่เจอตัวตอนแรกเป็นเพราะอะไร ผมยังไม่ทราบเลย
ทราบแต่ว่าพบแล้วนะครับรายละเอียดเดี๋ยวคงจะต้องสอบถามต่อ
เดินทางกลับเมื่อไหร่คะเดินทาง
เข้าใจว่าวันสองวันนี้นะครับนะเข้าใจว่าวันสองวันนี้นะครับ
เลยผมจะไม่ค่อยทราบรายละเอียดเท่าไหร่นักนะครับ
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวคงจะวันสองวันนี้เท่าที่ทราบ
คนมั้งนะครับถ้าผมเท่าที่ฟังมา
เอ่อคงเป็นทัวร์ด้วยแหละฮะคงสักยี่สามสิบ
คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ท่านเลขาประเมินภาพรวมเมื่อวานยังไงบ้าง
ผมว่าโดยภาพรวมนะครับก็เป็นการ
ภิปรายนะครับนโยบายที่สร้างสรรค์นะครับ
ก็ผมคิดว่า ทั้งสองฝ่ายก็ทำหน้าที่
ในการที่จะชี้แจงนโยบายของรัฐบาลนะต่อ รัฐสภานะ
ผมคิดว่าหลายมุมเป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถที่จะนำไปขับเคลื่อน
รวมทั้งการที่มีข้อเสนอแนะต่างๆนั้น
ให้หัวใจของเรื่องก็คือว่าต้องให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน
นะครับที่จะไปถึง ก็คิดว่าวันนี้ก็น่าจะมีการได้รับฟังความคิดเห็นดีๆ
จาก พรรคฝ่ายค้านนะครับพรรคร่วมฝ่ายค้าน

เมื่อวานเมื่อวานที่มีบรรยากาศค่อนข้างดุเดือดเนี่ยค่ะมองไป
มีการมองถึงการทำหน้าที่ของสส.
ปชรเองอะค่ะว่าอาจจะยังไม่มีประสิทธิภาพในส่วนขององครักษ์พิทักษ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ
แล้วก็ เรื่อง วิธีการในรัฐสภาก็เป็นวิธีการ
นะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยผมว่าก็เป็นกลไกของรัฐสภานะครับ

วานนี้เหมือนท่านนายกก็กลายเป็นเป้าใหญ่อะค่ะจะต้องลุกขึ้นชี้แจงเองหลายรอบอะค่ะ วันนี้อะค่ะเรา

อะไรที่ท่านนายกท่านพิจารณาแล้ว
เห็นว่าท่านควรจะชี้แจงนะครับ
เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจนะครับ

เพราะท่านนายกก็ชี้แจงได้ชัดเจน
แล้วก็ท่านก็ไม่ได้เก็บเรื่องค้างเอาไว้นะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าท่านได้แสดงความเป็นผู้นำนะครับ
ที่เข้าใจรับรู้แล้วก็รู้รายละเอียดนะครับ
ในการที่จะ ตอบให้เกิดความกระจ่าง

ทีนี้ก็คือถ้าถ้ามีพาดพิงก็จะให้ท่านนายกชี้แจงแบบแบบเมื่อวานใช่ไหมคะ ก็คง

ผมคิดว่าเราไม่ได้วางแผนอะไรแบบนั้นนะฮะ
ทั้งหมดก็คือว่าเมื่อเรื่องอะไรที่จำเป็นต้องชี้แจงนะครับ
ก็ก็ใช้ สภาเป็นที่ชี้แจงนะครับ
ส่วนอะไรที่คิดว่ายังไม่จำเป็นต้องชี้แจงก็
ก็จะไม่ทำให้สภาเสียเวลานะครับ
อันนี้ก็เป็นจุดยืนของของพรรคทางรัฐบาลอยู่แล้วนะครับนะ